ต้องบอกว่าดังจริงอะไรที่มันมาใหม่ในเมืองไทย

แต่จะบอกเลยว่าตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดเนี่ยก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ

แต่จริงชุดเก่าก็น่ารักสดใสเหมือนกัน

ก็มีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์มาเหมือนกัน

เรื่องการทุ่มทุนทุ่มเทของเหล่าแฟนคลับ
รูปเนี่ยรูปใบนี้ใบเดียวนะ
คุณคิดว่าจะมีราคาสักเท่าไหร่กัน
คุณนะคะรูปหนึ่งใบพร้อมลายเซ็นน้องมิวสิกแบบเมื่อกี้

ดิฉันให้แสนนึงเต็มที่

เขาบอกเลยว่าแฟนคลับน้องมิวสิกหรือว่าโอตะเนี่ย
เห็นว่าฟันราคารูปนี้ไปนะแย่งกันมาเนี่ยห้าแสนบาทเลยทีเดียว

ส่วนเธอพวกเธอนะพอรู้ว่าราคารูปที่เหล่าโอตะชื่นชอบแล้วซื้อไปเนี่ย
ราคาถึงห้าแสนแบบนี้จะตกอกตกใจ

จริงแล้วสิงเองก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่นะคะพอได้ข่าวมาบ้างก็รู้สึกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยหนูก็เคารพในการตัดสินใจของเขาเสมอค่ะบอกคนที่ประมูลชนะเหรอ
ฟังน้องตอบแบบนี้แล้วจะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะคุณเนาะ

ฉันไม่อยากให้ไปมองกันในเรื่องของตัวเลข

มองว่าเขาพอใจที่จะซื้อ

และอีกอย่างหนึ่งคือเขามีทุนทรัพย์พอที่จะซื้อ
สิ่งเหล่านั้นเก็บกลับมาให้แบบตัวเองมีความสุข

ทุกอย่างสินค้าหรืออะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับน้อง

ใช่คุณก็ค่อนข้างซีเรียสเหมือนประเด็นนี้เหมือนกันนะ